ขยับเข้ามาหน่อยฮะผมอยากจะขอความช่วยเหลือ

หมายถึงเดี๋ยวดูจอให้พี่หน่อย
ตำรวจไหม พวกเขาใช่ตำรวจไหมที่คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้
คือตำรวจเนี่ยอ้างตัวเองว่าผมเป็นตำรวจ
แล้วผมก็มาตามหาผู้ต้องหาตามหมายจับเข้าไปที่ร้านค้าขายของชำ
แต่เขาก็บอกชื่อด้วยนะว่าเขาจะมาหาใคร
ใช่คือเนี่ยชื่อนี้แต่คือเจ้าของร้านคนที่อยู่ในร้าน
หนึ่งเขาคงคิดแหละไอ้ตำรวจจริงหรือเปล่า
หรือมันจะเป็นมิจฉาชีพที่เราดูในข่าวในข่าวในข่าวว่าเนี่ยเข้ามาติดต่อกับทางร้านค้า
โอ้โหปากเป็นอาวุธจริงฮะ
ออกไปเลย ผมไม่ขายผมไม่ขายออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก เออ เข้ามาได้ยัง ก็ผมมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไป
ไม่ได้อนุญาต ร้านค้าไม่เกี่ยวกัน ก็ร้านค้าผม ไม่ร้านค้าร้านค้าพี่ก็ออกข้างนอกก็ได้

ยังไงมาหลอกเข้าบ้านได้ยังไงแล้วจะ

ที่ผมบอกว่าพี่เขามีปากเป็นอาวุธไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ
คือแต่เขาสามารถป้องกันตัวเองได้

ผู้ชายสองคนนี้คือเถียงไม่ทัน

จนต้องเดินกลับไปที่รถยนต์ของตัวเองเลย

เห็นผู้ชายสองคนเดินเข้ามาในร้าน
แล้วก็ถามหาผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับ
แต่ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับตอบไปบอกว่าไม่มีไม่มีชื่อนี้ไม่รู้จัก
นะแล้วคนที่ผู้ชายคนนี้บอกเนี่ยนะฮะบอกไม่รู้จัก
แล้วก็จะไล่ไล่ไล่ไล่ออกจากร้านไปเดินเดินไปนู่นแล้วนะฮะ
นี่แหละครับหลังจากผู้ชายทั้งสองคนเดินออกจากร้านไปนะครับ
ก็ขึ้นรถยนต์คันสีเทาแล้วก็ขับออกไป
นอกจากนี้นะครับเจ้าของคลิปยังได้โพสต์ข้อความระบุว่า
ปกติแม่จะอยู่กับหลานสองคนช่วงกลางวัน
ดีนะพี่สาวหยุดงานบอกมาจับกลุ่มบอกชื่อที่เอ่ยไม่มี
ยังชี้มั่วชื่อสุมิตรายังไม่เชื่อ
พอดีพี่สาวผมปากจัดอันนี้ผมไม่ได้บอกนะเขาโพสต์นะ
พี่สาวผมปากจัดขณะที่ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้
เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนจำนวนมาก
บางคนถามถึงว่าผู้ชายสองคนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
เนี่ยฮะคุณผู้ชมช่วยตอบมาเหมือนกันนะครับ
นี่แหละครับคือชื่นชมหลายคนก็ชื่นชมฝีปาก
ของพี่ผู้หญิงคนนี้ที่ทำให้สองคนนี้แหละ
ไม่รู้เจ้าหน้าที่หรือเปล่าออกจากร้านไปได้ครับ

ห้าสิบห้าสิบเพราะว่าจริงตอนนี้ตำรวจปลอมมันก็มีเยอะเนี่ย

เพราะว่าเห็นในข่าวมีตำรวจปลอม
เอาอย่างนี้ถ้าพี่เขาสองคนไม่ใช่ตำรวจปลอม

พี่มาชุดนี้เลยกางเกงขาสั้น